เพราะว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพนะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าวันนี้เนี่ยค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะมากกว่าในวันก่อนๆ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเรื่องของหน้ากากเอาไว้เลยแหละครับ ใช่ค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเตือนชาวกรุงเทพครับเตรียมรับมือกับค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะพุ่งสูงขึ้นในวันนี้
เหตุผลก็คืออากาศมันปิดครับปิดมากที่สุดในรอบเดือนนะครับ
ให้ประชาชนที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างแรกต้องทำเลยคือสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น
ถ้าจะเดินออกมาพื้นที่กลางแจ้งแบบนี้แล้วยืนยันด้วยว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ได้วางมาตรการป้องกันและบรรเทาปัญหาฝุ่นอย่างเข้มงวด โดยส่งทีมแพทย์ลงพื้นที่แล้วก็ให้คำแนะนำแก่ประชาชนนะครับ
รวมถึงฉีดล้างทำความสะอาดถนนกวดขันป้องกันฝุ่นในพื้นที่ก่อสร้างและตรวจจับรถควันดำในวันนี้
ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมมลพิษ
ก็มีมาตรการในการป้องกันและควบคุมสถานการณ์ฝุ่นละอองโดยมอบหมายสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
วางมาตรการเดินรถบรรทุกสิบล้อขึ้นไปจะเริ่มในเส้นทางถนนกาญจนาภิเษกนะคะ
หรือถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองเชื่อมทางสายหลักค่ะ
จังหวัดนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการและพระนครศรีอยุธยานะคะ
ไปสู่ทุกภาคของประเทศเลยในระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตร
เนื่องจากว่าเส้นทางนี้ค่ะมีรถบรรทุกเดินรถเป็นจำนวนมาก
จึงมีการห้ามเดินรถบรรทุกสิบล้อขึ้นไปในวันขี้
ส่วนวันคู่เดินรถได้เฉพาะช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกายกเว้นรถบรรทุกอาหารสดนะคะ
เป็นมาตรการดูแลกันในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วเดี๋ยวยังไงก็มาดูการปรับเปลี่ยนกันต่อไปนะคะ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พร้อมเสนอมาตรการนี้ให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบภายในสัปดาห์หน้านะคะ
ขณะที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
บอกว่าการจำกัดเวลารถบรรทุกนั้นต้องทำให้เป็นระบบ
มอบให้กรมทางหลวงสร้างจุดพักรถบริเวณรอบวงแหวน
เอาไว้รองรับผู้ประกอบการรถบรรทุกสินค้าด้วยยังไงก็ตามนะคะ
ถือเป็นวาระแห่งชาติเลยนะใช่
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าก็เป็นปัญหายืดเยอะเรื้อรัง
จริงมันก็เป็นมาก่อนหน้านี้นานเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้
ตื่นตนกหรือว่ามาให้ความสำคัญเรื่องนี้นะคะ

สำหรับใครที่จะจากบ้านวันนี้พกหน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ